ทวงหนี้ลูกหนี้นะคะถึงขั้นยิงปืนขู่กันเลยทีเดียว
เขาถูกลุกหลงนะคะได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าบ้านเช่า

มีกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณอายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปีเท่านั้นนะคะ
นี่ยืนรอให้การกับตำรวจสพเมืองกระบี่นะคะ
แล้วจะบอกว่าคนเจ็บเป็นหญิงสาวอายุสิบแปดปีท่านนี้
ถูกกระสุนเฉียดเข้าที่หน้าแข้งซ้ายหนึ่งแผลนะคะ
เห็นไหมคะเคราะห์ดีมากที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

กู้ภัยก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลแบบนี้เบื้องต้นก่อนนะฮะ
เห็นไหมคะนี่คือรอยที่ถูกกระสุนมาเฉียวบริเวณแข้งซ้ายของเขานะคะ
แล้วที่เกิดเหตุตำรวจไปถึงเนี่ย
ไปพบกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์เก้าตกอยู่สามหัวนะ
เห็นไหมต้องส่องไฟฉายแบบนี้เพราะเหตุการณ์มันเกิดกลางคืนค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทีนี้คนเจ็บเล่าให้เราฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนะคะคุณนักข่าว
ตัวเขาเองนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนมาด้วยกันสามคน
เพื่อจะกลับบ้านบ้านอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แล้วปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นกว่าสิบคนนะคะ

อีกคันหนึ่งเป็นเก๋งสีดำไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียน
พร้อมกับมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันค่ะ
ขับรถผ่านมาแล้วไปจอดห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณห้าสิบเมตร
จากนั้นไม่นานจู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้ง
รถทั้งสามคันพอสิ้นเสียงปืนปุ๊บหลบหนีเลยค่ะ
คุณผู้ชมสำหรับการก่อเหตุครั้งนี้นะคะ
พยานรายหนึ่งบอกว่าคืออย่างนี้เมื่อสองวันก่อนเนี่ย
ทวงหนี้นอกระบบเนี่ยเขาเคยมามีปัญหากับวัยรุ่นในพื้นที่กลุ่มนี้แหละค่ะ
เมื่อคืนแก๊งทวงหนี้นอกระบบขับรถตามมาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วจอดรถหลังจากนั้นก็ยิงใส่หนึ่งนัดนะคะด้วยอาวุธปืน
ที่จะขับรถหลบหนีไปซึ่งตำรวจบอกว่าแน่นอนนะคะลักษณะการกระทำแบบนี้มันเหิมเกริมแล้วก็มันอุกอาจมากต้องรีบตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะครับ